ผ่าดวงความรักตุ๊กตุ่นรจเลข
หลังสามีประกาศหมดรัก
ผู้หญิงที่ได้รับคะแนนความสงสาร
จากคนทั่วทั้งประเทศจริง

เสาทัพลักษณ์ทัพจันทร์จะพลันร้าย
เกิดวิบัติลูกเมียหนี

อัธกถาดีกาโหนยิ่งนัก

เส้นนี้กับเส้นนี้แยกออกจากกัน
ณวันนั้นน่ะเราได้มีลูกกับคนที่เรารัก
อย่างน้อยอะ เราก็ตอบลูกได้ว่า
ลูกเป็นเด็กที่เกิดจากความรัก

แต่ตุ่นผิดหวังที่เขา

ทำไมเขาเป็นไอดอลให้ลูกสองคนไม่ได้ ไม่ได้
มีโอกาสจะกลับมาดีกันไหม